ชนรถของนิสิตจนเกิดไฟลุกไหม้แล้วก็เสียชีวิตสองคน

ใช่ค่ะซึ่งคณะทำงานสอบสวนคดีนี้
จะนำสำนวนส่งฟ้องต่ออายการรวมทั้งแปดข้อหาด้วยกันนะคะ

ครอบครัวของผู้เสียชีวิตร่วมตรวจสำนวนด้วย
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมจากคุณภูริพัฒน์บุญนิน
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันนะครับว่า

แน่นหนาพอที่จะสามารถเอาผิดกับนายเจนพบวีรพร
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุขับรถชนสองนักศึกษาปริญญาโทจนเสียชีวิตได้ครับ
โดยวันนี้พลตำรวจเอกพงศพัฒนภงเจริญรองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติ
และพลตำรวจโทชัยวัดเกรดวรชัยผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
เดินทางมาที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เพื่อตรวจสำนวนในคดีของนายเจนพบวีรพร
และนายกิจสนะถาวรจนไฟคลอกเสียชีวิต
โดยเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบสามมีนาคมที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งในวันนี้เป็นวันที่คณะพนักงานสอบสวน
สรุปสำนวนทั้งหมดส่งให้พนักงานอายการ
โดยวันนี้มีญาติของผู้เสียชีวิตเดินทางมาร่วมตรวจสำนวนก่อนส่งฟ้องด้วย
โดยพลตำรวจเอกพงศพัฒน์ใช้เวลาประชุมกับชุดสอบสวนนานกว่าครึ่งชั่วโมง

พนักงานสอบสวนระบุว่ารถของนายเจนพบใช้ความเร็วที่ สองร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ข้อหาที่พนักงานสอบสวนได้แจ้งแก่นายเจนพบคือ
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ขับรถในขณะเมาสุราเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ขับรถโดยเสพยาเสพติดเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ขับรถในขณะหย่อนความสามารถในอันที่จะขับ
ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น
ขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของพนักงานสอบสวนในการตรวจสอบผู้ขับขี่
ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของพนักงานสอบสวน
สำหรับในส่วนของข้อหาฆ่าผู้อื่นที่ญาติของผู้เสียชีวิตร้องขอให้พนักงานสอบสวนแจ้งเพิ่มเติมนั้น
จากเห็นว่านายเจนพบใช้ความเร็วสูง
จากการตรวจสอบพยานหลักฐานต่างแล้ว
ยังไม่มีข้อบ่งชี้ชัดว่าผู้ต้องหามีเจตนาฆ่าผู้อื่น
จึงยังไม่มีความเห็นแจ้งเพิ่มเติมในข้อหานี้
แต่หากญาติมีความประสงค์จะฟ้องเองในข้อหานี้ก็สามารถกระทำได้
ซึ่งภายหลังจากการตรวจสำนวนเสร็จสิ้นนั้น
พลตำรวจเอกพงศพัฒนภงเจริญพร้อมญาติของผู้เสียชีวิต
ได้เดินทางไปที่สำนักงานอายการภาคหนึ่ง
โดยมีนายประยุทธ์เพชรคุณรองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุด

ซึ่งภายหลังจากนี้นั้นอายการสูงสุดจะตั้งคณะทำงาน
เพื่อตรวจสอบการดำเนินคดีด้วย
คุณผู้ชมครับตัวของนายเจนพบวิรพรนั้นขณะนี้
อยู่ในระหว่างการประกันตัวต่อสารนะครับ
ซึ่งภายหลังจากนี้นั้นเป็นดุลยพินิษฐ์ของศาล

ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากสำนักงานอายการภาคหนึ่งครับ